ช่วงนี้เจาะประเด็นกันต่อเลยนะคะ เรื่องของชาวระนองที่เขากำลังฮือฮากันอย่างมาก
เพราะว่าเขาเห็นแสงสีเขียวเหนือท้องฟ้ายามค่ำคืนโลกโซเชียลเขาก็เชื่อกันว่าเป็นแสงเหนือที่หาดูได้ยากนะคะ
ปกติต้องไปดูแถบสแกนดิเนเวียค่ะเรื่องนี้ทางทีมข่าวของเราเขาก็ไปถามผู้รู้
เพื่อจะไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันนะคะว่าเอ๊ะประเทศไทยมีแสงเหนือกับเขาด้วยหรือเปล่านะคะ
นี่เป็นภาพแสงสีเขียวเหนือท้องฟ้าจังหวัดระนองค่ะจนกลายเป็นเรื่องฮือฮากันนะคะ
เพจ เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับจังหวัดระนองโพสต์ข้อความและรูปเกี่ยวกับแสงประหลาดนี้ค่ะ
ลักษณะก็คือเป็นสีเขียวมองเห็นได้ในหลายพื้นที่ในอำเภอเมืองระนอง
แสงนี้มาจากทิศทางทะเลฝั่งตะวันตกเกิดขึ้นหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่เองเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะบอกว่ามันแปลกประหลาดมาก
ถ้าไม่ใช่แสงที่มาจากสปอร์ตไลท์ทำไมถึงขึ้นสูงแบบนั้น
พร้อมยืนยันว่าไม่เคยเห็นแสงแบบนี้กันมาก่อนเลยนะคะ
บ้างก็บอกว่าถ้าเป็นแสงจากเรือใดหมึกจริงเนี่ยก็ไม่น่าจะมีแสงคือขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะ
ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่าอาจจะเป็นแสงเหนือที่หาดูได้ยาก
แล้วก็บอกว่าถือเป็นเรื่องดีถ้าเป็นแสงเหนือจริงจะได้กระตุ้นการท่องเที่ยวกันไปเลยนะคะ

ส่วนทางด้านของนางนฤมลวิริยะบันทรอดีตประธานหอการค้าจังหวัดระนองนะคะ
ก็พูดถึงปรากฏการณ์นี้บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาไปทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง
แล้วก็เห็นแสงสีเขียวนี้ เกิดจากแสงที่จังหวัดเกาะสองประเทศพม่าที่จัดงานลอยกระทงขึ้นค่ะ
เพราะว่าก้อนเมฆค่อนข้างลอยต่ำมีเมฆจำนวนมาก
เลยเกิดการสะท้อนแสงในมุมกว้างและมองระยะไกลก็เลยเหมือนกับเป็นแสงเหนือเลยนะคะ
แต่มันไม่ใช่แสงเหนือจริงหรอกค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามเรื่องนี้เนี่ยทำให้ชาวระนองรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขเลยนะคะ
ได้ไปทานอาหารที่ร้านอาหารเพียงเลแล้วก็ได้เห็นว่าแสงสีเขียวเนี่ยเกิดจากเป็นแสงที่ทางเกาะสองจัดงาน
แล้วก็เนื่องจากก้อนเมฆเนี่ยค่อนข้างก็ต่ำนะคะ แล้วก็มีก้อนเมฆจำนวนมาก แสงก็เลยสะท้อนเป็นมุมกว้าง แล้วก็เห็นแสงที่มองในระยะไกลจะเหมือนแสงเหนือ
แสงเขียวนะที่เป็นลักษณะ อ่า

ข้องใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะให้ชัดเจนไปเลยทีมข่าว
เราก็เลยติดต่อไปที่รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
หรืออาจารย์ออสค่ะเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
บอกว่าแสงที่พบก็เป็นไปได้นะคะทั้งแสงสีเขียวที่เกิดจากเรือใดหมึก
รวมทั้งแสงที่เกิดจากฝั่งประเทศพม่า
แต่น้ำหนักที่ยืนยันแล้วเนี่ยนะคะว่าเป็นแสงที่เกิดจากการจัดงานในฝั่งพม่ามากกว่า
เพราะว่า แสงที่เกิดจากเรือใดหมึกเนี่ยแล้วก็แสงที่เกิดจากการจัดงานเนี่ย
เป็นไปได้ทั้งสองกรณีค่ะ มีหลักการเดียวกันก็คือการสะท้อนแสงขึ้นไปบนก้อนเมฆที่ลอยต่ำ
โดยในก้อนเมฆจะมีลองน้ำที่ทำให้เกิดการหักเหของแสง
ทำให้คนที่อยู่ทางชายฝั่งเนี่ยสามารถเห็นท้องฟ้าเป็นสีเขียวแบบนี้ได้นะคะ
มันมีสองสิ่งที่เกิดได้ อันที่หนึ่งก็คือ บนท้องน้ำเนี่ยจะมีเรือไดหมึกนะครับ
ซึ่งใช้แสงไฟสีเขียวเช่นกัน ก็เป็นไปได้ว่ามีการสะท้อนแสงจาก พื้นท้องทะเล
ขึ้นไปที่บริเวณก้อนเมฆนะครับก้อนเมฆนี่ก็จะมีละอองน้ำที่สามารถหักเหแล้วก็สะท้อนแสง
ทำให้คนที่อยู่ชายฝั่งเนี่ยมองเห็นเป็นท้องฟ้าสีเขียวได้นะครับ
แต่จากภาพล่าสุดของประชาชนที่ไปถ่ายรูปในงาน เขาเรียกมีงานเฉลิมฉลองที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
เขาใช้แสงเขียวจัดงานเช่นกันสรุปได้ว่าแสงสีเขียวที่เกิดขึ้นเกิดจากการสะท้อนแสงจากภาคพื้นดิน แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากกว่านี้ครับ